ที่ขอนแก่นครับคุณผู้ชมเหตุการณ์คล้ายกับที่พี่ปุ้ยเล่าเลย
อันนี้เนี่ยเขาไปล้างถังเก็บขี้หมูครับปรากฏว่าพอลงกันไปหมดสติฮะ
เพราะว่าไปสูดดมก๊าซไข่เน่าชาวบ้านแถวนั้นต้องช่วยกันดึงขึ้นมา
เอาซอยกันซอยกันเอาดึงขึ้นดึงดึง ดึงขึ้นเก๊ะเก๊ะใจใจแข็งไว้ลูกใจแข็งไว้ใจแข็งไว้ใจแข็งไว้เออมันคือปั๊มท้องมันเออ ปั๊มมันปั๊มมันเออปั๊มไว้ปั๊มไว้ปั๊มไว้ ปั๊มไว้
พากันเข้าไปหยังเถอะนี่ ปั๊มไว้ปั๊มไว้ปั๊มไว้ตัวรถโรงพยาบาลไป ตัวตัวแล้วตัวแล้ว ปั๊มไว้ปั๊มไว้ปั๊มไว้เลยนะนี่ ท่อนี่แม่พอแล้ว
โอ้โหปั๊มไว้ปั๊มไว้ สุดท้ายหายใจขึ้นมาครับ
โอ้โหนาทีชีวิตจริงฮะชาวบ้านช่วยกันนำตัว
ผู้ชายสามคนที่ไปหมดสติอยู่ในถังเก็บขี้หมู
ซึ่งเป็นถังเหล็กขนาด หนึ่งหมื่น ลิตรคุณผู้ชมหรือ สิบ ตัน
แล้วชาวบ้านก็ค่อยดึงขึ้นมาทีละคน
ละคนแล้วก็ช่วยกันปั๊มหัวใจเพราะว่าทั้งสามคนแทบจะขาดหายใจแล้ว
ขาดอากาศหายใจแล้วหายใจรวยรินเลยอะ
ร่างกายอ่อนระทวยชีพจรที่วัดดูนี่อ่อนมาก
เหตุระทึกนี้เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ฟาร์มอมรรัฐคือมันเป็นฟาร์มเลี้ยงหมูคุณผู้ชม
เจ้าของฟาร์มก็คือพี่อมรรัฐเนี่ยเล่าว่าวันเกิดเหตุ
มีชาวบ้านมาขอสูบขี้หมูในบ่อพักของฟาร์มพี่เขา
แล้วก็บอกว่าจะขนไปใส่ไร่อ้อยไร่มันสัมปะหลังเนี่ย
ซึ่งปกติครับก็มีคนมาขอสูบขี้หมูไปใส่ไร่เป็นประจำอยู่แล้ว
อมรรัฐก็เลยไม่ได้ห้ามปรามอะไร
จนกระทั่งช่วงค่ำครับ

ซึ่งเข้ามาสูบขี้หมูจอดอยู่ใกล้กับบ่อพักขี้หมูครับ
ก็เลยว่าจะแวะเข้าไปทักซะหน่อย

อ้าวเห็นนายนวลจันทร์นอนดิ้นดิ้นทุรนทุรายอยู่ที่พื้นดินข้างๆรถไถเลยครับ
เขาก็เลยรีบช่วยกันพาส่งโรงพยาบาล
แต่ขณะที่กำลังจะพานายนวลจันทร์ไปโรงพยาบาลนั้นเนี่ย
ไม่มีใครรู้เลยคุณผู้ชมว่ายังมีนายกฤษดาลูกชายของนายนวลจันทร์
และนายอัธพลเพื่อนของนายกฤษดาก็นอนสลบอยู่ในถังเก็บขี้หมูด้วยเหมือนกันครับ
จนกระทั่งเมียของนายนวลจันทร์ถามถึงทั้งสองคนว่าเอ้า
แล้วมีใครเห็นลูกกับเพื่อนไหมอะ ทุกคนเอ้าเฮ้ยมีอีกเหรอ
ก็เลยต้องย้อนกลับไปไปดูที่รถไถ
ก่อนจะพบทั้งคู่เนี่ยนอนสลบอยู่ที่ก้นถังครับ
กว่าชาวบ้านจะรู้ทั้งคู่ก็เกือบจะหมดลมหายใจแล้ว
โชคดีจริงยังช่วยเหลือไว้ได้ทันครับ
เรื่องของการช่วยชีวิตเนี่ยอันนี้ผ่านไปได้ด้วยดี
แต่หลังจากนั้นนี่สิมีเรื่องลี้ลับคุณผู้ชมฮะ

คืออย่างนี้ฮะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชื่อว่า
ผู้ช่วยนิกรที่เป็นคนถ่ายคลิปเนี่ย
ตอนที่ชาวบ้านเขาช่วยนายกฤษดากับนายอัธพล
ขึ้นมาจากถังเก็บขี้หมูก็มานั่งดูนั่งดูคลิปซ้ำอีกทีนึง
คุณผู้ชมฮะขนลุกสู้เลยครับ เห็นอะไร
ปรากฏว่าเห็นขาของผู้หญิงสองคน
อยู่ในถังเก็บขี้หมูข้างชายที่สลบอยู่
พอซูมดูซูมดู พบว่าเป็นใบหน้าผู้หญิงสวมหน้ากากอนามัยสีขาว
มองมาที่พวกเขาครับ เปิดให้คนอื่นดูก็พบว่า
เฮ้ย ทุกสายตามองว่าเห็นเหมือนกัน
จึงเชื่อว่าหรือว่านี่เป็นเจ้ากรรมนายเวร
ของชายที่สลบอยู่ครับ ค่ะ
บอกไปว่าต้องใช้วิจารณญาณนะครับคุณผู้ชม
คือชาวบ้านเนี่ยเขาอาจจะเชื่อเรื่องของสิ่งลี้ลับแบบนี้
มันก็มีเหตุผลในทาง วิทยาศาสตร์ มาอธิบายเหตุการณ์ นี้ ครับเกิด เหตุ ราคา
ว่ามันอาจจะไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรอะไรหรอก
เจ้าหน้าที่อธิบายว่าสาเหตุมันเกิดจากถังเก็บขี้หมูนี่มันแคบ

เป็นไปได้ว่าพอลงไปแล้วน่าจะสูดดมก๊าซไข่เน่าเข้าไป
เพราะว่าขี้หมูเนี่ยพอมันหมักหมมหมักหมมมันทำให้เกิดสารพิษตัวนี้ครับ
ล่าสุดทั้งสามคนอาการปลอดภัยแล้วนะคุณผู้ชมฮะโล่งอกได้ครับ

อาจจะเป็นผลกระทบจากการสูดดมก๊าซไข่เน่านี่แหละ

ต้องระวังเลยนะลงไปทำงานในที่แคบ

บางคนคิดว่าไม่เป็นไรมีช่องระบายอะไรอย่างนี้
ไม่ได้ความเข้มข้นของก๊าซไข่เน่ามันเยอะ